ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุนความรักหากเจอคนถูกใจช่วงนี้ให้ทำใจ
ความรักไม่ยั่งยืนยาวนานคนมีรักจะท้อแท้ในรัก
เสียกำลังใจมีเรื่องหงุดหงิดผิดใจบาดหมางกันได้
คืนดีกันได้ยาก สุขภาพควรงดเดินทางไกลที่ไม่จำเป็น
ควรเพิ่มชั่วโมงพักผ่อนให้เพียงพออย่านอนดึกเกินไป
จะป่วยด้วยอาการไข้ตัวร้อนอักเสบระวังติดเชื้อเข้าสู่ร่างกาย
ระบบขับถ่ายไม่ปกติ การเงินมีส่วนทำให้เกิดความเครียดได้
รายได้พิเศษไม่ค่อยมีเข้ามาแต่รายจ่ายจรกลับเพิ่มมากขึ้น
เติบโตช้าในเดือนนี้แต่จะมีโอกาสได้ของมีค่า
เครื่องรางวัตถุมงคลมาครอบครอง การงานมีงานเข้ามามาก
แต่ก็เอาชนะได้เว้นแต่งานที่ต้องใช้กำลังกายหนักเท่านั้น
งานประเภทจิตอาสาก็เข้ามามากขึ้นด้วย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์